ข่าวนี้ดู จินตลาพูลา เอามีบอกอะน้องจิ้นมาแล้วจ้ะ
จ้าสาวเสียงพินหลายคนสงสัยเหลือเกินนะคะว่าโอ๊ย
หายไปไหนมาเขาไม่ได้หายไปไหนซุ่มทำเพลงอยู่จ้า
ไปดูนิดนึงละกันเอ้ยจินของหมู่เฮานะคะ
เปิดใจแบบเอ็กคลูซีฟเลยกับบันเทิงไทยรัฐค่ะว่า
ไม่ค่อยเห็นออกสื่อเท่าไหร่เลยอะเพราะว่ากลัวโควิดนี่แหละจ้า
ยิ่งทราบว่าปลายปีนี้นะโควิดมันก็จะกลับมาระบาดใหม่เนี่ย
ยิ่งระวังตัวมากขึ้นถ้าไม่ไปงานนะโอ๊ย
อยู่บ้านอย่างเดียวสบายใจทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ
งานจ้างต่างไม่ว่าจะเป็นงานร้องเพลงงานรำบวงสวงต่าง
เอ้ยจินเขาบอกว่าเขายังรับอยู่นะจ๊ะ
เต็มที่เต็มพิกัดเต็มเหนียวไปเลยพี่เต็มที่ไปเลยเธอ
มาได้เลยจ้ะส่วนช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
ก็มีคิวโชว์ตามที่ต่างแล้วนะขอบคุณสาธุเจ้าภาพค่ะ
ยังไว้เนื้อเชื่อใจตอนนี้จินตลามีเพลงใหม่สไตล์หมอลำ
อยากชวนทุกคนมาเต้นเสริมหน้าห้างเปิดลำโพงนี่แม่ใหญ่แม่ใหญ่
เปิดลำโพงให้มันดังขอเสียงแบบพี่จินหน่อย
เปิดลำโพงให้มันดังค่อยสิเต้นจินตลาสิห้องแล้ว

คอหมอลำบ่ต้องพลาด โดยเฉพาะเจ้าภาพ
ถ้าเกิดจ้างไปเจ้าภาพก็ไปเต้นนำผู้เบิ่งก็ได้เด้อค่ะ
ไปเล่นหม้องใดนี่ไงง่องเลยล่ะดิน
เพราะฉะนั้นฝากเจ้าภาพได้นะคะแล้วก็ฝากแฟนๆได้
เดี๋ยวสิไปลอกกบอยู่ทางภาคอีสานบ้านเฮานะคะ
พ้อกันได้ทั้งอากาศอำนวยวันที่เจ็ด
เปิดตู้ลำโพงแห้งแล้วก็ฟ้อนอย่างเต็มที่เลยเด้

ฟ้า เงยแต่หน้าจ้องส่องมองดาว
หน้าจ้องส่องมองดาว สุดยอดเลย ถ้ายังไงช่วยหน้า
นิดนึง เตรียมตัวเกิด นี่พี่จินระวังเรือนขวัญไว้เลยนะ
ถ้าวันไหนพี่จินแบบว่าไม่ว่างนะเรือนขวัญเสียบแล้วนะ
เห็นไหมจ๊ะงานโชว์งานรำค่อยก็ฟ้อนเป็น

ไม่ธรรมดาจริง